สถานการณ์ของโรคโควิดสิบเก้าในปัจจุบันนะครับ
มันมีโอกาสสูงอยู่เหมือนกันครับที่โอลิมปิกในปีนี้อาจจะต้องเลื่อนออกไป
แล้วอาจจะใช้เวลาถึงหนึ่งปีเลยนะครับที่จะจัดกัน
เดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
เพราะว่าทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
สอบถามไปยังบิ๊กป้อมคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
ถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหากมีการเลื่อนในการจัดโอลิมปิก
ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าไทยนั้นจะได้รับผลกระทบพอสมควร
เพราะขณะนี้แผนการเตรียมงานในส่วนต่างทำเอาไว้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม
หากเลื่อนการแข่งขันจะต้องมีการรื้อแผนทั้งหมด
นอกจากนี้ยังมีค่าใช้จ่ายบางส่วนที่จ่ายไปแล้วสำหรับมหากรรมนี้
เช่นค่าโรงแรมที่พักและค่าเครื่องบินของทุกฝ่ายนะครับ
ทั้งนี้หากมีการประกาศเลื่อนการแข่งขันจริงสิ่งที่ทำได้ก็คือ
จะต้องให้แต่ละสมาคมนั้นส่งแผนเตรียมทีมให้เร็วที่สุด
ทันทีที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นคลี่คลาย

โดยจะมีการประเมินสถานการณ์หลังจากนี้แบบวันต่อวัน
ที่อาจจะเลื่อนโอลิมปิกในการแข่งขันออกไปเป็นหนึ่งปีนะครับ